คุณผู้ชมเรื่องความหึงหวงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะ
แต่ก่อนที่คุณจะไประแวงว่าอีกฝ่ายนึงจะไปปันใจให้คนอื่นหรือเปล่า
แล้วไปโกรธเขาเนี่ยลองย้อนดูตัวเองก่อน
ว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย มันน่าทำให้เขาไปมีคนอื่นไหม
ผู้ชายคนนี้ค่ะระแวงมากเลยหึงว่าเมียเนี่ยจะปันใจไปชอบคนอื่นหรือเปล่า
ก็เลยเอามีดไปแทงคอเมียจนตายนะคะแล้วพฤติกรรมของตัวเองทำอะไรบ้าง
เสพยา อยู่บ้านนอนเฉยไม่ทำงาน ให้เมียออกไปรับจ้างตัดอ้อยหาเลี้ยง
แล้วก็มาระแวงว่าเมียจะนอกใจแล้วไปแทงเมียตาย
หมดคำจะพูดไหมคะ

ตำรวจสพศรีธาตุนะคะเข้าตรวจสอบเหตุผัวเมียแทงกันในพื้นที่บ้านโคกหนองแวงค่ะ
คนเจ็บเนี่ยตอนแรกตำรวจไปถึงเนี่ยยังเป็นผู้บาดเจ็บนะคะ
แต่สุดท้ายนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเธอเสียชีวิต
ผู้ตายชื่อว่าราตรีอายุสามสิบสองปีมีแผลถูกแทงที่ลำคอด้านขวาหนึ่งแผลนะคะ
ญาติรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลแล้ว
ลักษณะบ้านเกิดเหตุนี่เป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ตรงห้องโถงกับห้องนอนเนี่ยเลือดเพียบเลยค่ะ
เรื่องราวเห็นว่าเกิดขึ้นสามทุ่มสี่สิบนาทีนะคะ
ราตรีผู้ตายเนี่ยทะเลาะกับกิติราช
สามีรุ่นน้องวัยยี่สิบหกปี
จริงสองสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว
สักพักหนึ่งเพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียงราตรีตะโกนร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยโดนแทง
เพื่อนบ้านก็วิ่งเข้าไปดูโอ้โหราตรีนี่วิ่งเลือดพุ่งออกมาเลยพี่อุ๋ย
ที่คอคือตรงคอมันมีเส้นเลือดใหญ่ใช่ไหมคะ
เลือดนี่ไหลอาบกระเด็นเต็มพื้นบ้านไปหมดเลย
ก็เลยรีบพากันส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเธอก็ไม่รอดอะ
ส่วนกิติราชเนี่ยก่อเหตุเสร็จหนีไปเลยนะคะ
แต่ตำรวจไปตามจับได้ที่วัดป่าบึงกุดเต่า
จับได้พร้อมกับมีดทำครัวที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ถามกิติราช เล่าสิมันเป็นยังไงถึงได้ไปแทงเมียตายขนาดนี้
กิติราชบอกว่า ราตรีเนี่ยเป็นแม่ม่ายมีลูกติดหนึ่งคน
ผมกับเขาพบรักกันหน้าเวทีหมอลำ
ก็เลยตกลงอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา
นี่ผมก็ย้ายมานอนบ้านเขาได้สี่ปีแล้ว มาอยู่บ้านผู้หญิงด้วยนะอืม
ที่ผ่านมาเนี่ยราตรีเขาก็จะไปทำงานรับจ้างตัดอ้อยขุดมันสำปะหลังนั่นแหละ
ตำรวจก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเราทำอะไรอะ
ผมก็นอนอยู่บ้านให้เมียหาเลี้ยง หลังเลิกงาน
เมียผมกลับมาก็ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนผู้หญิงด้วยนะ
ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนผู้หญิงสามคนผมมันไม่ได้ดื่มนะ
ผมอาบน้ำแล้วก็เข้าห้องนอน แต่ระหว่างนอน มันก็คิดไปคิดมาคุณตำรวจ
เมียผมจะปันใจให้ผู้ชายคนอื่นไหม คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ตก
พอเพื่อนเมียกลับบ้านไปเท่านั้นแหละเปิดฉากทะเลาะกันเลยไอ้เรื่องนี้แหละ
แล้วลาตรีอะเป็นคนเอามีดจากครัวมาข่มขู่ผมก่อนผมแย่งมีดมาได้
ผมก็เลยเสียบเข้าคอไปหนึ่งแผล แล้วผมก็วิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ในวัดป่า
ผมใช้มีดแทงเมียจริงนะคุณตำรวจแต่ผมทำไปอะเพราะป้องกันตัว
แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกคุณตำรวจไว้ก่อน อ่า
เขาไปดื่มเหล้าที่ไหนเอาที่เราให้การว่าเขา ก็นั่งหน้าบ้านตรงหน้าบ้านครับ อ๋อก่อนก่อนก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขานั่งดื่มเหล้า ครับ นั่งนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน
ฟุบต่อหน้าต่อตาเขา เบื้องต้นครอบครัวนำศพของนางราตรี

หมู่บ้านกุฎเตานะคะห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุแค่ร้อยเมตร
แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธีชาปนกิจวันพรุ่งนี้
ส่วนนายกิติราชปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะกลัวจะถูกรุมประชาธรรมค่ะ